ของคงของคาวกันหน่อยน้ำพรงน้ำพริกที่เขาใช้ทำอาหาร
การทำอาหารไทยเนี่ยเราจะต้องใช้พริกแกงใช่ไหม
เดี๋ยวไปดูร้านที่ขายเครื่องพริกแกงแบบนี้กันดู
ร้านนี้อยู่ที่จังหวัดชัยนาธนะคะ
ขายมานานจากรุ่นสู่รุ่นเลยห้าสิบปีแล้วขายดิบ
พริกแกงมากมายที่เราเห็นหลายชนิดแบบนี้นะคะมีทั้งพริกแกงเผ็ดแกงป่าแกงเขียวหวานแกงส้มแกงพะแนง
ขายอยู่ในร้านพริกแกงเจ๊อึง ก็ล้วนจะเกิดจากฝีมือของนางปราณีเลิศฤทธิ์แม่ค้าวัย ห้าสิบเจ็ด ปีนะคะ
ซึ่งเปิดร้านขายอยู่ในบริเวณตลาดร้อยปีคุ้งสำเภาอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาธนะคะ
ทุกเช้าค่ะก็จะมีลูกค้านะคะที่เป็นแม่บ้านแล้วก็แม่ครัวของร้านอาหารต่างๆเนี่ยแวะเวียนมาอุดหนุนกันเป็นประจำ
ซื้อน้ำพริกแกงกันแบบนี้ไม่ขาดซ้ายเลยลูกค้าส่วนใหญ่ก็ชื่นชอบพริกแกงของร้านเจ๊อึ่ง
เพราะว่าติดใจในรสชาติที่มันเผ็ดแซ่บครบรสถึงเครื่องเมื่อนำไปปรุงอาหารแล้วก็จะได้รสชาติที่อร่อยโดนใจนั่นเอง ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าเคล็ดลับความอร่อยก็คือการควบคุมคุณภาพและรักษามาตรฐานของส่วนผสมตามสูตรที่คุณแม่เนี่ยถ่ายทอดเอาไว้ให้
โดยจะให้ความสำคัญตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบเลยนะคะ
อย่างพริกกระเทียมหอมแดง
เพื่อที่จะให้ได้พริกแกงที่มันมีกลิ่นหอมตามธรรมชาติ
แล้วรสชาติที่อร่อยคงที่
ที่สำคัญก็คือร้านนี้เขาไม่ใส่สารกันบูด

ใช่ทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าจะได้พริกแกงที่สดใหม่สะอาด
ไร้สารตกค้างแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ
สำหรับร้านพริกแกงเจ๊อึ่ง
เปิดขายทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่ตีห้าจนถึงสิบโมงเช้านะคะ

โอ้ไม่ทันนะ

ใช่ค่ะโอ้โหเห็นพริกแกงแบบนี้ก็นึกถึงอาหารไทย
เพราะว่าอาหารไทยหลายชนิดจะใช้พริกแกง
ถ้าพริกแกงอร่อยมันก็จะทำให้อาหารเราอร่อยยิ่งขึ้นด้วย
และถ้าอาหารอร่อยด้วยถูกด้วยคุณชอบไหมคะ?